กระทะลอด

เชฟกระทะหล่อ

นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะกับช่วง

ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เราเตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้ว หมูเราค่ะแม่

น่าทานเลยคุณผู้ชมมันหอมมาก
แล้วก็นุ่มมากแต่ตอนนี้ค่ะ
เราจะต้องมาทำน้ำพริกหมูกะปิ

เอานิดนึงพอ นิดเดียวพอ เนาะ
เดี๋ยวขอตำเองนะคะเชฟค่ะ
ก็จะใส่ เจ๊ช่วยไหม แล้วไงต่อ

ก็ใส่หอม ครับ อันนี้
เลี้ยงเลยเจ้าอันไหนตามมาได้

ตามใจชอบ ตามใจ ตามใจชอบ
อบ ครับ เรา เชฟ ด้านนี้ ล่ะ ครับ ผม

ในเนี้ย เชฟรสชาติมันต้องประมาณไหนอะ

รสชาติมันจะหวานนำหรือเปรี้ยวนำหรืออะไรอย่างนี้

แล้วต้องบอกว่าเรานึกถึงว่าเวลา แม่
อภิษตอนแรกอภิษตำมือนี้อยู่
เปลี่ยนมือเป็นมือซ้าย

มา อะ อภิษ

เขาบอกว่าดูผู้หญิงเนี่ยต้องดูที่การตำน้ำพริก
เหนื่อยมากเลยตายแล้ว

ใส่พวกอันนี้พริกใส่ยัง
ยังไม่ใส่รออะไรล่ะครับใส่ไปเลยครับผม
อุ้ย ว่า เชฟเขาตำหน่อมแนมเหมือนฤาษีบดยาเลยอะ ครับผม อาเชฟพริกเสร็จแล้วอะไรต่อคะ พินัยกรรมอยู่ ใส่หมดใส่หมดหรือยัง

ครับ ไม่ได้มีคนแซบคนเดียว โอ้ย นี่ อยากจะรู้แซบกับแซบเจอ

ลมออกหู อะไรต่ออะพอตอนเนี้ย ตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บได้เลยไหม อ่ายัง

ครับผมใส่เลยครับ อ่าค่อยๆ ตำเชฟมันจะได้แบบว่าทั่วกันไหม เพราะว่าเห็นไม่

เชฟเราไม่ต้องตำแล้วใช่ไหมหมูอะ ไม่ต้องแล้วฮะไม่

พอเสร็จแล้วเราต้องปรุงในนี้เลยไหมคะหรือปรุงข้างนอก

พวงมันไม่บุบบุหรอ เอาไว้แต่ง เอาไว้ อันนั้นไว้แต่ง ครับ ไม่บุบไม่บุบไว้แต่ง ขอโทษนะคะลูกดิฉันมันแบบว่าไม่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเลย ไม่เป็นไรครับสวย
ก็บางคนมันต้องบุบุนิดนึง ใช่มันบุบุบุให้มันเข้าไปข้างในไงเชฟ เชฟบอกว่าสวยอย่างเดียวก็พอแล้ว เก็บแล้วแม่เก็บไปด้วย อะไอ
แม่นะ อุ้ยดีอะพีทกี่ช้อนอะเชฟ อะ พีท อ่า ลงไปสักหนึ่งช้อนก่อน ครับ
อ

นี่เป็นเมนูที่ รสชาติตรงกับต้นฉบับที่เชฟเคยกินหรือยังคะ
อร่อยนะ ดีแล้วนะ ไปได้ยังเชฟแบบนี้แหละเชฟบอกแบบนี้แหละ

ดีมากเลยพูดเลย

แล้วก็จัดน้ำพริกใส่ถ้วย
เชฟจะมีเทคนิคในการตกแต่งอย่างไรนะคะเรามาติดตามค่ะ

เชฟทำจะเสร็จแล้วนะอีกนิดเดียวเองอะ นิดเดียวผมผมอยาก
ผมชอบชื่นชมศิลปะของคุณเอกมากกว่า

น้ำพริกหมูกะปิค่ะ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องห้ามหั่นกันแล้วนะคะ

สำหรับคะแนนความสวยงามในการตกแต่ง

ตายแล้วจิตใจงดงามอะเนาะ

เชฟ เต็มห้าเนี่ยผมขายไว้
เอาไปสัก สี่จุดห้า
ก็คือไม่เต็มก็คือไม่เต็ม

อ๋อ พวกเราค่ะเชฟ ของเชฟ อันนั้นโอเคได้ละ ของแม่ สี่จุดห้า คะแนน หน้าตาความสวยงามของเรา แล้วพวกเราล่ะคะ พื้นพื้นค่ะหา

บอกเลยว่าฟลอมาก

ตัวนี้ก็คือเราแต่งเรียงกันเป็นระเบียบ

ไม่ใช่หมายถึงว่าความสวย สวยงาม
แล้วเชฟจะให้ความสวยงามของเราเท่าไหร่คะ?

เชฟเอาความจริงเอาความจริง
ห้า แป๊บนึงนะหยุดก่อน

มันน้อยกว่าได้ยังไงมันน้อยกว่าได้ยังไง

เป็นการคิดด้วยเรื่องสุขภาพ

มีแต่ว่ามีเยอะมาก เน้นให้

เชฟไม่ได้บอกนี่ว่าเชฟชอบกินผักชี
นี่เรามีหมดทุกผักเหมือนกันนะ

ชิมชิม

ชิมของของแม่ก่อน

แปด โอ้โห พระเจ้า แม่

จะหลงตัวเอง ต้องดึงตัวเองไว้

ของเรา ของเรา อันนี้อันนี้อะเชฟอืม ครับผมตัวนี้
ผมขอกินแบบผักแหน

อืมดูสิสีข้างไหม้

เออ เป็นไงเชฟ
ไม่รวมคะแนนป้อนแล้วให้เท่าไหร่ดีคะ

เอาเหอะกว่าที่แม่บ้านของเราจะคว้าคะแนนจากเชฟไปได้นั้น
มันช่างยากเย็นเสียจริงค่ะ
ฝั่งแม่บ้านอ๋อมแม่บ้านไอซ์คว้ามาได้ เก้าจุดสามห้า คะแนน
ส่วนแม่บ้านท็อปคว้าไป เก้าจุดสาม คะแนนค่ะ
คะแนนดีเมนูเด็ดแบบนี้ถูกใจไหมคะคุณแม่บ้านค่ะ
นี่แต่ชอบเมนูนี้มากเลยนะอร่อยมาก

เกิดว่าดูไม่ทันไม่เป็นไรเข้าไป เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะ

ขอบคุณค่ะมาอีกนะมาอีกนะ

ที่เขาคิดเมนูแปลก อร่อย
ครั้งหน้าเดี๋ยวเชฟอาจจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเรานะคะ

วันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนเนาะ

สดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องแบ่งทีมมาสิ เชฟ เชฟรู้ตัวหรือเปล่าคะ ว่าเราจะต้องแยกออกจากกัน เชฟจะต้องได้ไปอยู่กับป้าคนนี้ ครับ นี่ ฉันบอกเลยนะ

นะตายหมู่ แยกกันอยู่ต่างคนต่างเอาตัวรอดดีกว่า เออไม่เชฟระวังนะคุณแม่นี่เขาเป็นมือแบบว่ามือเขาปลาหมึกนะ ปลาหมึกอลาสก้าด้วย
รู้ไหมว่าเป็นยังไงมือปลาหมึกอะ เชฟ ฮัลโหลสบายดีหรือเปล่าไหนไหนเอามือไหนจ๊ะ ยังไงลองแม่ลอง เชฟ
คือมามารายการนี้ผมเกร็งสุด